อ่านให้หมดนะครับเพราะว่ายาวมากเหลือเกิน
ที่ใช้ชื่อว่าสิริพิษวิมลโนธเนี่ย
เป็นนักแสดงและผู้จัดละครโพสต์ไว้
และลักษณะเหมือนกีต้าเดือด
เพราะว่าลูกชายถูกปฏิเสธไม่ให้ขึ้นเครื่อง
คือครอบครัวของคุณกีต้าเขาเดินทางไปพักผ่อนที่ภูเก็ต
ในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยนะครับ
แล้วก็จะเดินทางกลับจากภูเก็ตขึ้นเครื่องเพื่อจะมากรุงเทพ

แต่ปรากฏว่าการจะขึ้นเครื่องกลับของคุณกีต้า

เพราะว่ามีน้องเติมเต็ม ลูกชายวัยหกขวบมาด้วยครับ
แล้วคุณกีต้าเขาถึงโพสต์ว่าเติมเต็มขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพไม่ได้
งานนี้ยาวแน่ค่ะ ร้อนกว่าไฟก็อารมณ์แม่นี่แหละค่ะ นะฮะ
แล้วก็ในโพสต์ก็บอกว่าปกติไม่เคยวีนเหวี่ยงใด

ในชีวิตไม่เคยโมโหใครขนาดนี้
หันไปเห็นลูกร้องไห้ยิ่งรู้สึกแย่มาก
โพสต์ยาวนะฮะผมอาจจะอ่านไม่หมดแต่ย่อความมาแล้วกันนะครับ
บอกว่าเธอไปพักผ่อนมา

คือไปภูเก็ตและกำลังจะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ
จะขึ้นเครื่องจากภูเก็ตกลับกรุงเทพ
แต่ปรากฏว่าการที่จะไปเช็คอินและต้องใช้เอกสารต่างประกอบเนี่ย
คุณกีต้าเอาเอกสารของน้องเติมเต็ม
ก็คือสูติบัติ และเป็นแบบถ่ายสำเนาไป

ปรากฏว่าพนักงานสายการบินแห่งนี้
ซึ่งไม่ได้บอกนะแห่งไหนแห่งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ได้แจ้งถึงสาเหตุที่ไม่ยินยอมให้น้องเติมเต็ม
ลูกชายวัยหกขวบของคุณกีต้าขึ้นเครื่องได้
เนื่องจากสำเนาสูติบัติเป็นเอกสาร
ที่นำมายืนยันตัวตนของน้องเติมเต็ม
ไม่สามารถใช้ได้ต้องเป็นสูติบัติตัวจริงเท่านั้น
ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
ดังนั้นจึงไม่อนุญาตให้น้องขึ้นเครื่องบินได้นะคะ
เว็บไซต์ของสายการบิน
ก็มีข้อความระบุแบบนี้ไว้ชัดเจนแล้ว

คุณกีต้าก็เดือดแหละตอนนั้นบอกว่า
อ้าวก็นี่อยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้ว
และจะยังไงล่ะหรือจะให้ทิ้งน้องเติมเต็มไว้ตรงนี้
ไว้ที่สนามบินภูเก็ตและเดี๋ยวฉันเนี่ย
ฉันจะกลับไปกรุงเทพก่อนแล้วไปเอาสูติบัติตัวจริง
เอามาให้คุณดู และทิ้งเติมเต็มไว้ที่ภูเก็ตเนี่ยเหรอ? ใช่
แล้วใครจะดูเกิดสมมุติถ้าเกิดคุณกีต้ามากับน้องเติมเต็มแค่สองคนล่ะ
จะทำยังไง จะทำยังไงนะครับแล้วคุณกีต้าเขาก็บอกเหตุผลต่างนานาไป
บอกว่ากลัวเอกสารตัวจริงกลัวสูติบัติเสียหาย
เนื่องจากไม่อยากจะพกพาและเอกสารตัวจริงมันเปื่อยมากแล้ว
เพราะใช้มาเกือบหกปีถ้าขาดก็จะยุ่งยากและไม่สะดวกในการไปทำใหม่นะครับ
และคุณกีต้าเองก็ยืนยันว่าฉันนี่คือแม่ตัวจริงนะฮะก็พ่อตัวจริงนะครับ
แล้วก็ยังมีพี่สาวตัวจริงของน้องเติมเต็มอีก
ก็ยื่นหน้าพาสปอร์ตของทุกคนในครอบครัวในโทรศัพท์ให้พนักงานดู
แต่ก็ยังคงได้รับการปฏิเสธจากพนักงานและไม่ยอมที่จะให้น้องเติมเต็ม
ลูกชายคนเล็กวัยหกขวบของเธอขึ้นเครื่อง
ใช่ค่ะคือพนักงานบอกว่ากฎนี้เพิ่งออกมาเมื่อเดือนที่แล้ว
ว่าต้องใช้ตัวจริงแล้วแจ้งไปยังเว็บไซต์แล้ว
คือแจ้งผ่านทางเว็บไซต์ว่าต้องใช้ตัวจริง
แต่คุณกีต้าเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้เข้าไปดูเว็บไซต์ทุกครั้งไง

แล้วคุณกีต้าก็บอกเหตุผลบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นล่ะ
ที่บ้านเขาไม่มีคอมไม่สามารถจะเช็คเว็บไซต์
เว็บไซต์ไม่ได้ไม่รู้รายละเอียดในเว็บ
แล้วก็ซื้อตัวจากร้านทั่วไปเขาจะทราบได้อย่างไรว่ากฎเนี่ย
มันเพิ่งจะออกมาแล้วตอนนี้ฉันอยู่ภูเก็ต
จะเอาตัวจริงของสูติบัติที่ไหนมาให้เธอนะครับ
ท้ายที่สุดคุณกีต้าทิ้งท้ายในโพสต์ว่า
ต้าไม่ได้ต้องการจะทำผิดกฎนะครับ
คุณก็ไปหาทางออกเอาเอง
คือรู้สึกไม่พอใจพนักงานที่ไม่แนะนำ

หลายคนก็ได้เห็นโพสต์ของคุณกีต้า
แล้วก็ถามต่อว่าเอ๊ะกีต้า
และบทสรุปเรื่องนี้เนี่ยแล้วสุดท้ายทำไงล่ะต้า เออคุณกีตาร์ก็ตอบในโพสต์ไว้ น้องเติมเต็มได้กลับมากับแม่ไหม
นะครับบอกว่าก็มีผู้ใหญ่บางท่านเข้าใจและช่วยเหลือแต่ถ้าเกิดขึ้นกับคนอื่นล่ะไม่มีใครช่วยเหลือล่ะจะทำยังไงสง
โพสต์นี้ของคุณกีต้าออกไปก็แน่นอนมีทั้งเสียงแสดงความเห็นใจ
แล้วก็ตำหนิพนักงาน แต่ก็มีเสียงแตกที่บอกคุณกีต้าบอกมันเป็นกฎ กฎก็ต้องเป็นกฎ
ค่ะ แล้วคนก็ถามด้วยนะบอกอ้าวแล้วขามาเนี่ย มาได้ยังไงครับ
ทำไมขากลับมันถึงกลับไม่ได้
คือเขาก็บอกนะว่าขามาเนี่ยมาอีกสายการบินหนึ่ง ก็ใช้ตัวก๊อปปี้นี่แหละตัวสำเนาเนี่ยแหละยื่นครับอะฮะครับ
แต่ขากลับขากลับเนี่ยอีกสายการบินหนึ่งเขายืนยันว่าต้องใช้ตัวจริง
แต่ตรงนี้เขาบอกว่าเอ๊ะมันเป็นกฎของของของ
เฉพาะสายการบินเดียวหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือกฎสากลหรือยังไง
กฎสากลนะแล้วเอ๊ะการที่พนักงานสายการบินทำแบบนี้
แปลว่าพนักงานขามาก็หละหลวมสิหรือว่ายังไง
หรือว่าพนักงานตอนขากลับก็เข้มข้นเกินไป
แต่ว่าคุณผู้ชมถ้าอยากรู้เรื่องของข้อกฎหมาย
กับนายจุฬาสุขมานพผู้มนวยการสถาบันการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
ก็ยืนยันนะครับว่าสายการบินดังกล่าวทำถูกต้องตามกฎที่สุดแล้ว
เนื่องจากตามระเบียบการบินทั่วโลกหากจะนำเด็กขึ้นเครื่องบินได้
จะต้องมีเอกสารที่ระบุยืนยันตัวตนที่ออกโดยราชการเท่านั้น
จึงจะสามารถนำเด็กขึ้นเครื่องบินได้
เอกสารดังกล่าวใช้ได้ทั้งสูติบัติพาสปอร์ต
หรือเป็นเอกสารอื่นที่ออกโดยราชการ
ที่สำคัญจะต้องเป็นเอกสารตัวจริงเท่านั้นนะครับ
ไม่สามารถใช้เอกสารสำเนาหรือเป็นไฟล์ก๊อปปี้ในโทรศัพท์มือถือได้
หลายคนถ่ายรูปไว้ในโทรศัพท์มือถือและยื่นให้พนักงานดูได้ไหม

เพื่อป้องกันการปลอมแปลงไงคุณหรือการลอกเลียนแบบ
นำไปสู่การกระทำที่ผิดกฎหมายหรือล่อลวงเด็ก
ก็ห่วงในสวัสดิภาพของคุณนั่นแหละ
พร้อมย้ำว่ากฎระเบียบดังกล่าวเป็นกฎเกณฑ์ที่ใช้มานานแล้ว
ไม่ใช่ระเบียบใหม่ที่เพิ่งประกาศออกมา
ส่วนการอนุญาตให้ขึ้นเครื่องได้นั้นได้หรือไม่นั้น
เป็นสิทธิของแต่ละสายการบินในการพิจารณา
หรือผ่อนผันในการใช้เอกสารนะครับ
ยืนยันว่ากฎก็คือกฎนะครับ
เพื่อความปลอดภัยและความมั่นคงด้วย
คุณขนาดพาเด็กหรือว่าผู้ยาวอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ทางเจ้าหน้าที่เขายังต้องเรียกสูติบัติฉบับจริงเลยนะ

จะต้องได้การรับรอง
จากอำเภอหรือจากเขตเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย
ถึงจะนำไปใช้ได้นะครับ

เผื่อใครที่ไปใช้บริการสายการบิน

นะคะเตรียมไปให้พร้อมละกันค่ะ